โดยเจ้าตัวอ้างว่าทำไปก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการบริหารกิจการภายในก็เลยหมุนเงินคืนลูกค้าไม่ทัน

ทางพวกผมมีขอสัญญาเรื่องของว่าจะขอยกเลิก ทางเจ้าของร้านก็ไม่ยอมเซ็น
ว่าที่บ่าวสาวหลายคู่เต็มไปด้วยความเครียดเพราะงานแต่งใกล้เข้ามาแล้ว
ผู้จัดการร้านตามหมายจับสารอาญาในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำข้อมูลเข้าสู่ระบบอันเป็นเท็จโดยการโฆษณาผ่านทางเฟซบุ๊ก
หลังมีพฤติกรรมหลอกขายแพ็คเกจงานแต่งงาน เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหายกว่า สามร้อย ราย
รวมมูลค่าความเสียหายถึงเจ็ดล้านแปดแสนบาท
หลังนำตัวมาแถลงข่าวกลุ่มผู้เสียหายจึงทวงถามความรับผิดชอบ
ที่คุณบอกว่าคุณขาดสภาพคล่องเนี่ย มันขาดได้ยังไงอะ
ในเมื่อคุณได้เงินพวกผมไปแล้วสิบกว่าล้านนะครับแล้วคุณยังจะเปิดร้านต่อไหมครับ
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะรู้ว่าผมจะได้ทำไงต่อ
การเปิดร้านเดี๋ยวยังไงยังไงมันมีของอยู่แล้วนะครับ
เราก็มีแต่การดำเนินกิจการต่อตอนนี้เราก็ยังเปิดกิจการอยู่นะครับ
แต่สิ่งที่เจ้าของร้านชี้แจงในเบื้องต้นก็ยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับผู้เสียหายโดยเฉพาะเรื่องเงินในบัญชีที่หายไปอาจเข้าข่ายตั้งใจฉ้อโกง
ถ้าเขาขาดสภาพคล่องคือชุดแต่งงานมันต้องเยอะ
แต่จำนวนคนเช่าจำนวนคนที่มาซื้อแพ็คเกจหรือคนมาเช่าชุดต้องไม่มี
แต่เนี่ยมีคนที่เข้ามาซื้อแพ็คเกจเยอะมาก

อยากได้ยินคำตอบว่าได้เงินคืนเมื่อไหร่

เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพพร้อมรับโทษ
และจะชดใช้เงินคืนให้กับผู้เสียหาย
โดยจะมีการเจรจาคืนเงินต่อหน้าพนักงานสอบสวน
หากพูดคุยแล้วผู้เสียหายเกิดความพอใจ
ก็สามารถบรรเทาโทษคดีอาญาได้
จากนี้ตำรวจเตรียมตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ต้องหา

และทำไมถึงต้องเปิดร้านถึงสี่แห่ง

ผู้ต้องหามีคดีความอื่นอีกหรือไม่

จากบัญชีของผู้ต้องหาแทบไม่มีเงินเหลือแล้ว
หากพบมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับผู้ใด
หรือเส้นทางการเงินไปถึงผู้ใด

เพื่อยึดอายัดทรัพย์มาคืนผู้เสียหายด้วย
จากนั้นนายวุฒิชัยประเสริฐเกื้อกิจ

จะยื่นเอกสารให้กับพลตำรวจตรีสุรเชษ
ซึ่งเป็นการรวบรวมรายชื่อผู้เสียหาย
กว่า หกร้อย ราย มาให้ตำรวจช่วยพิจารณา
เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไป

ที่มีพฤติกรรมเดียวกัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน